คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ดูภาพเดี๋ยวจะให้ดูคลิป
คือพอเห็นเหตุการณ์แล้วก็ตกใจเหมือนกัน
สุนัขหกตัวมารุมขย่ำรถ
รถเก๋งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมพูดไม่ผิดนะ

กันชนหน้าหลุดออกมารถเก่งเละเลย

คือคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ที่เจ้าของรถเองเขามาเห็นเขาแทบช็อกเหมือนกัน
คือตอนแรกเจ้าของรถนะก็คิดว่าเป็นผู้ร้ายหรือเปล่า
คนไม่ประสงค์ดีหรือเปล่าที่มาทำร้ายทำลายรถของเธอ
แต่ปรากฏไปขอดูกล้องวงจรปิด

มันมารุมกันแบบนี้ค่ะ
แล้วคือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ย

ที่แบบแย่ยิ่งกว่านั้นเจ้าของบอกว่าไงรู้ไหมแบบ
มีเจ้าของหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะเอาผิดกับหมาได้ไหม

จริงมันต้องเอาผิดจากเจ้าของไงแต่นี่ไม่รู้เลยว่าเอ๊ะ

เป็นฝูงสุนัขหกตัวเลย

มันก็ตะกุยล้อมหน้าล้อมหลังแบบนี้ค่ะ

พอดูผลงานของ

ที่มันรุมขย่ำรถเนี่ย
พอมันเห็นเห็นสภาพรถแล้วเนี่ยนะ

ก็เลยติดต่อไปที่เจ้าของรถ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดประมาณ
สักห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนของคืนวันที่หกมกราคมค่ะ

แสงทองอยู่ที่ตลาดสัตหีบ

แล้วก็ตรงนี้เธอจอดเป็นประจำเลย

แต่ดูสิตอนเช้าตื่นมาจะขับรถออกไปข้างนอก

เจอสภาพนี้ช็อกเหมือนกันนะคะ
ขูดรอยขีดรอยขวน

แล้วกันชนหลุดสายไฟขาด

เห็นว่าหมาหกตัวมารุมรอ

เขาจะไปตามล่าแมวที่มันอยู่ใต้ท้องรถไง
โอ้โหนี่มันหมาทำลายร้างจริง

แล้วพอเกิดเรื่องก็เครียดมาก

รถเขาซื้อมาขับใช้งานเนี่ยไม่ได้ไกลไงซื้อมาสามปีแล้วนี่ยังผ่อนไม่หมดนะ
แล้วเห็นว่าเออขับใกล้แถวนี้เลยไม่ได้ทำประกันรถเอาไว้
แล้วไม่คิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้เลยอยากให้เจ้าของสุนัขเนี่ยมาแสดงความรับผิดชอบ ครับ
ส่วนรองนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
ทางเทศบาลเมืองสัตหีบเนี่ยมีการออกสำรวจสุนัขจรจัดในเขตเมืองสัตหีบเป็นประจำ
ถ้าเจอเนี่ยจะจับไปส่งสถานรับเลี้ยงสุนัขจรจัด
แต่กรณีนี้ต้องไปตรวจสอบก่อนว่าใครเป็นเจ้าของ
จะได้มาช่วยแบ่งเบามาชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถ
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูแล้วไม่รู้ว่าสุนัขนี้มีใครเป็นเจ้าของ
ต้องจับสุนัขไปส่งที่สถานรับเลี้ยง
แต่ทีนี้ปัญหาคือถ้าเกิดสมมุติว่าสุนัขเป็นจรจัดจริง
แล้วใครจะช่วยคุณนิชภาในเรื่องค่าซ่อมรถ

ใช่ที่แรกเราก็เข้าใจว่าหมามันก็น่าจะขวนกัดยาง